คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้านะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่าได้มีการหารือกันนะคะ
ในที่ประชุมสวบคชุดใหญ่แล้วก็บอกว่าคือตอนนี้ในต่างประเทศ
เขาเริ่มฉีดกันไปบ้างแล้ว แต่ในส่วนของประเทศไทย ใช่ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าขอดูเรื่องของความปลอดภัยก่อนอืม
ต้องปลอดภัยจริงต้องไม่มีผลข้างเคียง
โดยจะยึดมาตรฐานออยนะคะซึ่งก็ได้มีการมอบหมายให้ทางกรมควบคุมโรค
และสถาบันวัคซีนไปดูแลร่วมกับทางออยแล้ว โดยท่านนายกรัฐมนตรีย้ำว่า
สองถึงสาม เดือนนะคะจะมีวัคซีนสองล้านโดส
ต้องเตรียมแผนว่าจะฉีดให้กับใครบ้าง ก็จะมีการจัดลำดับความสำคัญอย่างเร่งด่วนนะคะ
ก็คือคาดว่าจะเริ่มจากบุคลากรทางการแพทย์ก่อนนะคะ และที่เหลือก็จะตามมาในระยะต่อไปอีก ยี่สิบสอง ล้านโดส
ครับ นอกจากนี้ยังให้เพิ่มเติมอีกสามสิบห้าล้านโดส
คาดว่าจะฉีดให้ได้ทั้งประเทศค่ะ ซึ่งบริษัทที่พัฒนาวัคซีนอยู่ก็พร้อมอยู่แล้วนะคะ
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนหน่อยนะคะ
ก็คาดว่าประมาณอีกประมาณสักเดือนหรือสองเดือนเนี่ยจะได้ส่วนแรกมาก่อนนะ ของของอีกประเทศหนึ่งนะ
ผมก็จำเป็นต้องเข้ามาเพื่อเป็นห่วงบุคลากรทางการแพทย์นะ
จำนวน สักสองล้านสองล้านโดสก่อนนะที่เหลือนั่นก็จะต้องรอของอีกที่หนึ่งที่เราจองไว้ยี่สิบหกล้านนะ
เดี๋ยวผมจะชี้แจงอีกทีแล้วกันอันนี้เป็นเรื่องของที่ผมปรึกษาหารือกับทางฝ่ายสาธารณสุขใช่ไหมหมอเหมอเขาก็ต้องหารือร่วมกันนะ
เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากท่านนายกเนี่ยมาสองล้านโดสก่อน

แล้วท่านนายกบอกว่ายังสั่งเพิ่มอีกสามสิบห้าล้านโดส

เราจะตามเรื่องนี้ให้นะครับไทยรัฐนิวโชว์เราจะเกาะติดเรื่องวัคซีนให้ท่านนะครับ
วันนี้เราไปคุยกับทางนายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์นะครับ
ท่านบอกว่าตอนนี้ได้ดำเนินการจัดหาวัคซีนแล้วนะครับ
ตั้งแต่ยังไม่มีผลการวิจัยของเจ้าใดประสบความสำเร็จด้วยซ้ำนะครับ
ที่ไทยเราเริ่มหาวัคซีน ได้มีการเจรจาไว้กับหลายบริษัท
และข่าวดีก็คือปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับท่านผู้ชมครับ
ไทยจะได้วัคซีนโควิด สิบเก้า สองแสนโดสแรก จากบริษัท ชิโนแวคนะครับ
จากจีนเป็นล็อตแรกเลยนะฮะสองแสนโดสนะครับ
จากนั้นจะทยอยนำเข้าปลายเดือนมีนาคมอีกแปดแสนโดส
แล้วปลายเดือนเมษายนอีกหนึ่งล้านโดสก็จะรวมเป็นสองล้านโดส
ตามหน้าจอนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับตรงนี้นะครับ
เป็นการผลิตในประเทศนะฮะคาดว่าปลายเดือนพฤษภาคมนี้
น่าจะได้วัคซีนมาฉีดให้คนไทย ยี่สิบหก ล้านโดส
และวัคซีนทั้งหมดที่รัฐจัดให้ประชาชนจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะฮะ
ถามว่าทำไมเราต้องเอามาผลิตในประเทศวัคซีนเนี่ย
คือเขาจะให้เชื้อวัคซงวัคซีนอะไรมาเพื่อให้ทางไทยเราผลกผลิตแล้วก็ฉีดให้กับคนไทยเนี่ย
อย่างนั้นมันต้องมีขั้นตอนการเอามาการช่งการแช่ความยงความเย็น
ไม่อย่างนั้นมันการจัดเก็บมันยุ่งยากก็จะใช้เป็นลักษณะเชิงแบบนั้นนะครับ
กลุ่มที่คาดว่าจะให้ได้รับวัคซีนก่อนในเบื้องต้นเลยนะครับ
ทางอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่าก็คือบุคลากรทางการแพทย์
ผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวโดยจะต้องรับวัคซีนคนละสองโดส
เพื่อให้ระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายเพียงพอกับการป้องกันโรค
หลักที่ทีมวิชาการเสนอคือหนึ่งบุคลากรทางการแพทย์แน่
เพราะเขาเป็นคนเสี่ยงที่จะไปรักษาโรคอะไรพวกนี้ไปสอบสวนโรคไป ตรวจหาเชื้ออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ฉีดให้เขาเนี่ยเขาก็เสี่ยงถูกไหมแล้วถ้าเขาติดก็จะเป็นปัญหา
อันที่สองก็คือวัคซีนพวกนี้มันช่วยลดความรุนแรงของโรค
คือป้องกันการตายอะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้น คนที่ได้รับวัคซีนแล้วมีโอกาสเสียชีวิตสูงเนี่ย
ว่าเช่นจะเอาหกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบก็สุดแท้แต่ว่าเรามีวัคซีนมากน้อยแค่ไหนใช่ไหม
เบาหวานที่คุมไม่ได้คุณเป็นโรคหัวใจคุณเป็นโรคปอดอะไรอยู่เดิม
พวกนี้ ถ้าได้รับวัคซีนก็อาจจะ ลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตได้
ทีนี้ก็มีคำถามว่าเอาแล้ววัคซีนที่เราได้ติดต่ออะไรกันไว้แล้วจะเอามาเข้ามาใช้ในไทยเนี่ย
ตอนนี้มีข่าวว่าโอ้โหกลายพันธุ์ไปหลายแบบมาจากสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้นะฮะ
ที่ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับนายแพทย์สุภกิจนะครับท่านบอกว่าวัคซีนที่จะนำมาใช้ในไทยนะครับ
เพราะรหัสพันธุกรรมที่นำไปทำวัคซีนกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันนั้น
ยังเป็นรหัสหลักของไวรัสชนิดนี้
ส่วนเอกชนรายใดต้องการนำเข้าวัคซีนก็สามารถทำได้
แต่ต้องมาขอขึ้นทะเบียนกับออยก่อน
ซึ่งจะดูโรงงานทุกล็อตการผลิตและต้องได้รับการตรวจจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ซึ่งของประเทศไทยจะยอมรับขึ้นทะเบียนเฉพาะวัคซีนที่มีการทดลองในเฟสสามเท่านั้น
ฉีดให้ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากใครที่อยากจะฉีดแล้วก็ต้องเป็นไปตามคิวตาม
คซีนเข้ามานะครับทีนี้การไปเอาวัคซีนเข้ามาเนี่ยก็ต้องมาผ่านมาตรการทั้งหลายเพราะยาวัคซีนเนี่ยมันไม่
จะฉีดให้ฟรีให้ได้ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของประชากรนะครับ
ร้อยละห้าสิบนี่ก็ต้องใช้วัคซีนประมาณเจ็ดสิบล้านโดส
ค่ะ ตอนนี้ได้เจรจากับหลายบริษัทเพื่อให้คนไทยมีความมั่นใจว่าคนไทยจะได้วัคซีนใช้
ไม่ล่าช้าไปกว่าประเทศอื่นนี่นะฮะ
คนละสองโดสนะฮะถ้ามีอยู่เจ็ดสิบล้านโดส
ก็หารสองก็ประมาณเนี่ยฮะสามสิบห้าสี่สิบล้านคนประมาณอย่างนี้นะครับ
ก็รอคอยเรื่องของวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
ระหว่างรอคอยเราก็ต้องร่วมมือกัน
ก็ต้องป้องกันการแพร่ระบาด